คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าคนที่เขารักนกเลี้ยงนกใจสลาย

ใบตอง หมายถึงนกเขา คุณไม่รู้จักนกเขาเหรอ เอ้ยอย่าทำเป็นสับสนนกเขา คุณ ใบตองนกเขาเพลงนี้นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้า แต่แล ก็นกของเขาทำไมดิฉันจะไม่ รู้จัก เออมันน่ะมันไม่ใช่ของเราคือมันคือนกเขาไง อะงูตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูกันหน่อยมัน
แล้วยังไงรู้ไหมเจ้าของเขาก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวจะโดนงูฉกเข้าให้ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆแต่สักพักนะ
งูมันก็เลยออกจากกรงแล้วก็หนีไปทางศาลพระภูมิเจ้าที่
งูตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นงูสิง
เป็นงูที่ไม่มีพิษแต่ก็มีนิสัยที่ดุร้าย
เออสิงูสิงถามว่ารู้ได้ไงมันเป็นงูสิง

ไม่ใช่มันมีที่ดินอยู่ที่สิงห์บุรีพอมันมาโผล่ที่นี่
รู้เลยว่าเป็นงูสิงจะบ้าหรือไงล่ะ

แต่อย่างนี้พอเรารู้แล้วมันไม่มีพิษใช่ไหม
เจ้าของเขาเอาละก็ไล่มันออกไปได้ก็พอจะกล้าอยู่เหมือนกัน
คุณถ้ามันไม่มีพิษแล้วก็คือมันกินไปเลยเหรอนกอะ
ส่วนใหญ่มันก็จะรัดแล้วมันก็กินเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ไม่รัดนะถ้ารัดก็คืองูเหลือมงูเหลือม

แล้วทำกรงพังก็เลยจัดไปเลย

เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ที่มันดุร้าย
อย่างงูเงี้ยเขี้ยวขอมันเข้ามากินนกเขาอีก
นกเขาก็เลยอยู่อย่างสบายใจมาก
แล้วนกเราอยู่ไหนปลอดภัยงูก็ปลอดภัย ใช่

เออระวังนกเรานะคะ